ทุกผู้ชมครับที่จันทบุรีนะฮะเจ้าหน้าที่ต้องใช้ไม้งามไประงับเหตุนะครับผู้ชายคนหนึ่งองค์ลงนะครับถือมีดยาวกว่าสิบนิ้วเนี่ยเขาบอกเป็นมีดหมอนะแล้วก็ก้านมะยมเดินพรมน้ำมนต์สวดบริกรรมคาถาไปรอบหมู่บ้านเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับนี่สพขลุงนะครับทางกู้ภัยด้วยนะครับ
ยี่สิบกว่าคนนะฮะ ต้องไประงับเหตุผู้ชายคนนี้คลุมคลั่งถือมีดหมอยาวสิบกว่านิ้ว
เดินกวัดแกว่งไปมาในหมู่บ้านตะปอนใหญ่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวเนี่ย นี่นะฮะ โอ้โหน่ากลัวมากนะครับ เล่มเบอร์เรอค่ะพี่อุ๋ย
ก็พบว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเดินบ่นพึ่มพำบริกรรมคาถา
นี่เราเอาก้านมะยมเนี่ยนะไปจุ่มในเหยือก แล้วเอามาพรมน้ำมนต์
อ่าบอกว่าตัวเองเนี่ยมีองค์นะเป็นคนที่มาปัดเป่าความชั่วร้ายในโลกมนุษย์
แต่ชาวบ้านบอกไม่ไหว ปัดเป่าอย่างนี้ไม่ไหวนี่นะฮะ
เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มานะครับคือเกลี้ยกล่อมตั้งนานไม่เป็นผลนะครับ
สุดท้ายต้องยิงปืนไฟฟ้าเข้าใส่นะฮะ จนล้มลงเนี่ยถึงเข้าไปชาร์จตัวนี่นะครับ
แล้วก็เอาตัวขึ้นรถไปโรงพักไปสงบสติอารมณ์เดี๋ยวต้องตรวจหาสารเสพติดนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็ต้องดูอาการทางจิตประสาทอาการทางสมองด้วย
เพราะผู้ชายคนนี้เขาบอกเขาหูแว่ว มีคนมาบอกเขาตลอดแบบนั้นแบบนี้นะครับ
แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายผิดหวังเรื่องความรักนะฮะ
เลิกกับเมียไป พอเลิกกับเมียไปทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นคนละคนแล้ว
มีอารมณ์แบบเกรี้ยวกราดก้าวร้าวหยาบคายนะแล้ว
หลังนี่ก็ไปเสพกัญชาด้วย
คือแม่บอกลูกชายเสพกัญชานะฮะแต่ว่ายาเสพติดอย่างอื่น
แม่บอกแม่ไม่แน่ใจนะครับก็ให้ตำรวจเนี่ย เอาไปตรวจสอบก็แล้วกัน
แต่แม่บอกแม่ก็อยากให้พิสูจน์ให้ชัดอะ อืม
ว่าตกลงแล้วเป็นยาเสพติดหรือว่าลูกมีอาการทางจิตประสาทกันแน่